กำหนดจัดกิจกรรมวิ่งกาสิน ยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่าพันคน
นายฉัตรชัย วิรุณวรวุฒิประธานหอการค้าจังหวัดเปิดเผยว่า งานนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์
นับเป็นครั้งแรกที่มีการร่วมมือกันจัดงานระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งได้รับความสนใจและได้รับการตอบรับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
ถือเป็นกิจกรรมนำร่องในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาเชิงบูรณาการ กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดกาฬสินธุ์
รวมถึงเตรียมความพร้อมในการรองรับอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลในการเปิดประเทศท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ